พืชผักราคาเป็นอย่างไรจะพาไปดูกันนะคะ
เพราะว่าตอนนี้หลายจังหวัดเนี่ยราคาผักปรับตัวสูงขึ้น
คือที่จังหวัดพิศนุโลกเนี่ยนะคะเขาเจอปัญหาคือแม่ค้าเนี่ย
ผักในพื้นที่รับมาไม่พอขาย
ก็ต้องไปรับมาจากภาคเหนือรับมาจากกรุงเทพ
ทีนี้ราคาก็ต้องสูงขึ้นสิเพราะว่าค่าขนส่ง

คุณผู้ชมเป็นตลาดสดพิศนุโลกรวมใจนะคะหรือว่าตลาดสดเทศบาลหก
ประชาชนเขาก็ไปจับจ่ายซื้อของกันตามปกติค่ะ
แต่ว่าที่นี่ประสบปัญหาผักบางประเภทไม่พอขายให้กับพ่อค้าแม่ค้า
ก็เลยต้องไปรับมาจากทางภาคเหนือแล้วก็ตลาดสี่มุมเมืองในกรุงเทพ
ทีนี้ก็อาจจะส่งผลให้ผักชนิดต่างราคาสูงขึ้นมากกว่าปกติ
ราคาขายนะคะเนี่ยผักชีเนี่ยอยู่ที่โลละ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบบาท
ต้นหอมเนี่ยนะคะกิโลกรัมละแปดสิบบาท
คะน้าอยู่ที่ ห้าสิบถึงหกสิบ บาท
ผักบุ้งจีนก็กิโลกรัมละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาท
กวางตุ้งหกสิบบาทผักกาดหอมเนี่ยแปดสิบบาท
ผักกัดขาวกิโลกรัมละ สี่สิบห้าถึงห้าสิบบาท
แล้วก็กะหล่ำปลีอยู่สักประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาท

เขาบอกว่าแหล่งปลูกผักที่เนี่ยใหญ่ของจังหวัดเลยที่ตำบลบึงพระเนี่ย
แต่ว่าเขาจะปลูกได้ตอนนี้เนี่ยนะคะ
มีเฉพาะผักบุ้งจีนผักกาดหอมต้นหอมผักชีแล้วก็กวางตุ้งเท่านั้น
เพราะว่าไม่สามารถเก็บเกี่ยวได้

พอฝนตกทำให้ผักเน่าเสีย
แปลงดินก็แข็งผักก็ไม่เจริญเติบโต
ทีนี้เกิดปัญหาก็ต้องไถทิ้ง แล้วก็ปลูกใหม่หมดเลย
นี่ก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ

พังงาที่ตลาดสดกลาภูงานะคะในเขตเทศบาลเมืองพังงา
หลายชนิดก็ปรับราคาสูงขึ้นเหมือนกัน
เนื่องจากว่าแหล่งปลูกผักในภาคกลางหลายจังหวัด
อย่างที่เห็นถูกน้ำท่วมไงคะฝนพายุก็ได้รับผลกระทบ
ทีนี้ผักที่ส่งให้กับลูกค้าในต่างจังหวัดก็เริ่มลดลงไปด้วย
แล้วก็มีแนวโน้มที่จะปรับราคาสูงขึ้นต่อเนื่องด้วยนะคะ
ประกอบกับใกล้ช่วงเทศกาลกินผักที่จะเริ่มขึ้นในวันที่ หกถึงสิบสี่ ตุลาคมนี้
ทีนี้ไปสำรวจราคาของคาวเนี่ยนะคะเขาบอกว่าหมูไก่ราคาเนี่ยปกติไม่มีการปรับขึ้น
แต่ว่าสถานการณ์โควิดที่ระบาดในพื้นที่พังงาก็มีส่วนเหมือนกัน
เพราะว่าประชาชนก็ประหยัด ไม่ค่อยออกมาใช้จ่ายกันเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยนะคะ
แม่ค้าบอกว่าภาพรวมการหาซื้อผักก่อนการจัดประเพณีถือศีลกินผักของจังหวัดพังงาปีนี้
เงียบเหงามากขายของยากขึ้น
ปีนี้ยอดขายลดลงกว่าปีที่ผ่านๆมาก็ได้รับผลกระทบกันทั่วหน้านะคะ